อ่าทีนี้เรื่องของพระต่อละกัน
หลังจากที่เกิดดราม่ากระแสที่มีการติดป้ายใหญ่เลยว่าต่อต้าน
หมอปลา ตอนแรกเห็นเนี่ยนึกว่าหมอปลาไปหาเสียง
ค่ะป้ายใหญ่มากเนี่ยนะแล้วมันก็เริ่มลามไปถึงเรื่องที่เจ้าอาวาสเอง
ก็ถูกชาวบ้านร้องเรียนว่าท่านน่ะดื่มเหล้าด้วยท่านฉันหมูกระทะด้วย
พฤติกรรมก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้าน
ท้ายที่สุดท่านก็ยอมรับว่าเออท่านก็ทำจริง
และล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามก็ยอมลาสิกขาไปแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รับการเปิดเผยจากสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกบอกว่า
พระครูสิริธรรมานุสนเจ้าคณะอำเภอพรมพิราม
มีหนังสือลงวันที่เจ็ดพฤษภาคมเรื่องรายงานพระสังฆาธิการลาสิกขา
ถึงเจ้าคณะจังหวัดพิศนุโลกค่ะข้อความก็คือว่า
ด้วยเจ้าคณะอำเภอพรมพิรามได้รับรายงานว่าพระครูธีรสาร
ธีรศาสตร์กิจจธรตำแหน่งเจ้าคณะตำบลวงคล้องเขตสอง
และเจ้าอาวาสวัดใหม่พรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
ได้ลาศิกขาแล้วเมื่อเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลาประมาณเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีที่วัดวังปลาดุก ตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิราม
จังหวัดพิศนุโลกค่ะการลาศิกขาของพระครูธีรศาสตร์กิจจาธร
เจ้าวัดวัดใหม่พรมพิราม มีพระครูพิทักษ์ศรีลาจารย์เจ้าวัด
วัดวังประดุกเป็นผู้ทำการศึกให้ ซึ่งแหล่งข่าวเปิดเผยว่าเจ้าอาวาสวัดใหม่
พรมพิรามให้เหตุผลในการลาศิกขาว่าเป็นเพราะตนเองมีพฤติกรรมดื่มสุรา
เป็นเหตุอันไม่เหมาะสม แม้จะอาบัติอย่างเบาก็ตาม
แต่เพื่อรักษาพระศาสนาไม่ให้เสื่อมเสียไปกว่านี้จึงขอลาศิกขา
ไม่ใช่เป็นการลาศิกขาเพราะประเด็นการขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลาแต่อย่างใด
ทางเจ้าอาวาสวัดใหม่พรมพิรามยอมรับต่อหน้าชาวบ้านว่า
ท่านมีพฤติกรรมดื่มสุราจริงตามที่ถูกร้องเรียนแล้วก็ขอเวลาสามวันเพื่อลาสิกขาค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครติดต่อเจ้าอาวาสได้อีก
จนกระทั่งเช้าวันนี้นะคะถึงไปลาศิกขากับเจ้าอาวาสวัดวังปลาดุก
แล้วก็นี่แหละมีหนังสือยืนยันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ